ท่านผู้ชมครับตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังรอเรื่องของรัฐบาลใหม่กัน
ค่ะ มันก็ยังคลุกฝุ่นกันอยู่หลายเรื่องอะนะ
อึมครึมนัว แต่เอาละในส่วนของพักก้าวไกลเนี่ย
นำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
แคนดิเดตนายกของพักและว่าที่นายกรัฐมนตรีของพัก

จะเป็นนายกคนที่สามสิบก็เดินสายไปพบปะกลุ่มต่าง
เหมือนกับเป็นการคุยกันไว้ก่อน ถึงเวลาได้ทำงานจะได้ทำได้ทันที
เมื่อวันก่อนไปพบกับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมา

คุยหลายเรื่องรวมทั้งเรื่องค่าแรง
นโยบายของพักเก้าไกลคือขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละสี่ร้อยห้าสิบบาท

นี่เป็นหนึ่งเรื่องที่พักก้าวไกลบอกว่าจะทำทันทีภายในหนึ่งร้อยวัน
จะทำให้เสร็จเลยสำเร็จเลยถ้าได้เป็นรัฐบาล
วันนั้นก็มีข่าวว่าตกลงจะทำได้ทำไม่ได้อย่างไร
เพราะว่าคุณพิทาให้สัมภาษณ์ลักษณะว่าโหมันรัฐบาลผสม
บางทีมันอาจจะต้องไปดูตัวแปรปัจจัยต่าง

แต่สุดท้ายคุณพิธาก็มายืนยันว่ายังไงก็จะทำให้ได้
พรุ่งนี้นะฮะคุณพิธาจะไปสำนักงานเทศบาลบางสาวทง
จังหวัดสมุทรปราการ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ไปพบปะเครือข่ายผู้ใช้แรงงานในอุตสาหกรรมต่าง
องค์กรเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนสอบถาม
เรื่องนโยบายแรงงานของพักก้าวไกล
จากนั้นช่วงหกโมงเย็น
คุณพิธาหัวหน้าพักพร้อมกับสสสมุทรปราการ
จะร่วมกันปราศัยขอบคุณประชาชนหลังการเลือกตั้ง
แล้วจะยืนยันแนวนโยบายพักก้าวไกล
เรื่องการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาท

แล้วก็เรื่องของรัฐบาลภาครัฐด้วย

วันนี้ทางรองหัวหน้าพักก้าวไกลนะครับนางสาวสุริกัญญาตันสกุล
ถ้าตามข่าวเขาบอกอาจจะเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วย
คุณสิริกัญญาเนี่ยยืนยันว่าพักก้าวไกลมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาอย่างเหมาะสม
สำหรับหลายบริษัทที่อาจจะกังวลเรื่องการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
จนเกิดข่าวลือว่าหลายโรงงานอาจจะต้องปิดตัวลง
ทางพักก้าวไกลเนี่ยพร้อมรับฟังปัญหา และหากจัดตั้งรัฐบาลโหวตนายกได้สำเร็จ
จะเดินหน้านโยบายค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาททันที
ขอแถลง สำหรับ เรื่องนี้นะคะ เชิญสื่อมวลชน ยังไม่ ยืนยันว่า เรื่องนี้ จะทำให้เสร็จ ภายในหนึ่งร้อยวัน หลังได้เป็นรัฐบาล เดินหน้ายืนยันนะคะว่าจะมีมาตรการที่จะมาช่วยเหลือเยียวยาอย่างเหมาะสมแน่นอนว่า หลายหลายบริษัทอาจจะยังคงกังวลนะคะว่าการเยียวยาจะไม่เพียงพออย่างไรเนี่ยเรายังคงที่จะเปิดรับฟังความคิด
เห็นว่าจะทำอย่างไรที่จะสามารถที่จะเดินหน้าไปพร้อมๆกันได้เมื่อค่าแรงต้องเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนที่สมุทรปราการนะครับก่อนที่ทางพรรคก้าวไกลจะลงพื้นที่ไปพรุ่งนี้นะฮะ
เพื่อพูดคุยกับทางฝั่งของแรงงานเนี่ย
เราไปคุยกับประธานสหภาพแรงงานเอ็นไกไทยนะฮะคุณแสงชัย
คุณแสงชัยบอกว่าที่คุณพิธาจะมาลงพื้นที่

เพราะว่าผู้นำแรงงานจะได้สื่อสารได้โดยตรง
ส่วนตัวไม่ติดใจเรื่องการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ

เพราะลูกจ้างส่วนใหญ่ยังไงก็ดีใจอยู่แล้ว
แต่ควรจะต้องประเมินรายจ่ายในฝั่งของนายจ้างด้วยว่า

แล้วธุรกิจต้องปิดตัวลงไป
หรือย้ายฐานการผลิตออกไปเนี่ย

เงินขึ้นไป สี่ร้อยห้าสิบ หรือเป็น หกร้อย
ไข่จะยังเหลือฟองละห้าบาท
มาม่าจะยังเหลือหกบาทแปดบาทไหม
อันนั้นคือสิ่งสำคัญมากกว่าที่ผมมอง

ขึ้นเงินข้าราชการใช่ไหมว่าจะปรับอย่างนี้นี่
ข้าวของก็จะขึ้นรอล่วงหน้าไปเลย
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเราผู้ใช้แรงงานเลยนะ

นายจ้างจะอยู่ได้ไหม
ลูกจ้างจะแฮปปี้ขนาดไหน

แต่สูงสุดนี่สามร้อยห้าสิบกว่าบาท
ก้าวไกลบอกจะขึ้นให้เป็นวันละสี่ร้อยห้าสิบบาท ค่ะ
คือบางบางส่วนเนี่ยเขาบอกค่าแรงขั้นต่ำเขาก็เลยตรงนั้นไปแล้ว
เพราะเขาขึ้นอยู่กับเรื่องของฝีมือ
แต่ถ้าจะยึดมาตรฐานเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันเนี่ย
ตรงเนี้ยอย่างลูกจ้างที่ร้านซ่อมจักรยานยนต์ตรงนี้นะฮะ
คุณเจ้ยนะคุณเจ้ยอายุสี่สิบสองปี
บอกตอนนี้ได้ค่าแรงวันละสามร้อยกว่าบาท
ถ้าขึ้นเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทเอาพูดตรงก็อยากได้
แต่ต้องไปถามนายจ้างด้วยว่า ไหวไหมใช่ไหม
มีให้ไหวหรือเปล่า แล้วค่าครองชีพมันจะสูงตามมาหรือเปล่า
มันจะสมดุลกันไหม ค่าแรงขึ้นแต่ของแพงขึ้น
ซื้อข้าวซื้อของซื้อกับข้าวแพงขึ้นน้ำมันแพงขึ้นอย่างนี้
มีผู้ประกอบการที่เป็นร้านน้ำพริกนะครับบอกว่าการขึ้นค่าแรงแน่นอนว่าเป็นผลดีกับลูกน้อง
แต่กับเจ้านายมันก็แม่เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี ขายของก็เงียบเหลือเกินช่วงนี้
ถ้าเป็นลูกจ้างที่ทำงานมานานหลายปีเนี่ยตอนนี้ค่าแรงเนี่ยมันขึ้นไประดับวันหนึ่งก็สี่ห้าร้อยอยู่แล้วนะ
ทีนี้ถ้าเกิดขึ้นไปตรงฐาน สี่ร้อยห้าสิบ บาทแล้วแบบคนใหม่เข้ามา
หรือแบบเพิ่งรับเข้ามาใหม่แล้วต้องให้สี่ร้อยห้าสิบเลยอย่างนี้

ผู้สูงอายุจะได้สามพันใช่ไหมก็ชอบ
ของชีพมันสูงขึ้นแต่ค่าแรงไม่ขึ้นมันก็ ไม่ไม่สมดุลกันพูดง่ายๆ
ก็ไม่แน่ก็อาจจะสวงเท่าแก่ก็จะขึ้นให้เล็กน้อยก็ยังดี
จาก สี่ร้อยห้าสิบ ก็จาก สี่ร้อย หรืออะไรก็ว่ากันไปอย่างนี้ก็ได้
แต่ต้องออกมาจากทางฝั่งของไตรภาคีด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ